กันตัวเนี้ยสีมันแปลกมากอะตามเจ้าของบ้านไปบอก ตุ๊กแกตัวเนี้ย อืม
ไม่ธรรมดาคาดว่ามันต้องมาให้โชคแน่เลย
แล้วนี่ที่เธอชูให้ดูอยู่ก็คืออาหารของตุ๊กแก่ตัวนี้ เออ ฮะ
คือตอนแรกไม่อยากจะเลี้ยงมันไว้เลยคืออยากจะขับไล่มันออกจากบ้าน
แต่ดูไปดูมาแล้วน้องไม่ไปก็เลยต้องเลี้ยงมันไว้จนตอนนี้ต้องตั้งชื่อให้มันว่าพันล้าน
พันล้าน ตุ๊กแกพันล้านเนี่ยค่ะอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่งสามหมู่หก
ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ คุณชิสา
มันแอบซ่อนอยู่ในซอกหลืบ ใสเปล่งประกายปิ๊งปิ๊ง คือตัวไม่เห็นนะ เห็นแววตามันไหม
แต่เห็นแววตามมาก่อนแล้วเลย เออ ดูเรียกเรียกน้องมาดู แล้วมันอยู่ตรงไหน
อยู่ในซอกในห้องน้ำด้วยค่ะ มันก็จะแอบดู แล้วทุกครั้งที่อาบน้ำ
เราก็จะเห็นตาปิ้งอยู่เหรอ ไม่ไหวนะ เออสบตากันไปสิ
ไปถามเจ้าของบ้านเลยละกันคุณฤทัยรัฐสาเกทองหรือคุณยุ้ยนะคะ
คุณยุ้ยบอกว่าน้องพันล้านเนี่ยนะเป็นตุ๊กแก่ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
มาแต่อ้อนแต่ออก นี่มาแล้ว เอาเอาแมลงมาล่อ คืออาจอาจจะเป็นตุ๊กแกแบบ
ว้ากินไปแล้ว แต่พอเอาแมลงมาล่อแล้วน้องค่อยๆโผล่ตัวออกมา
แล้วคุณสังเกตสีมันสิน้องใบตอง คุณดู ดูสิว่ามันแปลก
โอ้โหเหมือนบังคับขู่เข็น อยากให้เห็นว่าสีมันแปลกจริง
ดูดิ สีแบบสุดจริงนะ มันเป็นสีส้มส้มดำใช่ไหม
ปกติเราจะเห็นเทาแดงมันเป็นส้มดำน้องใบตองมันสวยมากเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าตอนแรกคือไล่มันไปยังไง
มันก็ไม่ยอมไป ท้ายที่สุดก็เลยเลี้ยงไว้แล้วกัน ไม่ไปนะ
ตั้งชื่อเอาเคล็ดก็คือชื่อน้องพันล้านไปซะเลยนะคะ
แล้วการเลี้ยงเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้มันอยู่ตามมีตามเกิดนะ
ลงทุนซื้อแมลงกระป๋องมาเลย แล้วก็เอามาป้อนป้อนให้กับมันนะคะ โอ้นี่นี่ให้ดูด้วย
แมลงทอดอย่างดี นี่อยู่ในกระป๋องบรรจุภัณฑ์ไรมี อยู่ในกระป๋องอย่างดี
อย่างดีค่ะแล้วเจ้าพันล้านนี่ชอบมาก กินของดีของอร่อย ก็ชอบอยู่
ตอนนี้ก็เลยเลี้ยงเหมือนเป็นน้องหมาน้องแมวเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านไปแล้ว
แต่มันอยู่ในห้องน้ำ มันอยู่ในซอกนี้แหละ
และทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำ เราก็จะได้เจอน้องพันล้าน
คุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่เห็น
ดูนิดนึงสิ ดูหน่อย นะ ไม่มี ความคิดเห็น

มันเป็นไม่ใช่รถมันจะโฉมใหม่อะไรหรอก จะอ้อย เอาเอาไปไปไป

เปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า